แต่ว่าก็มีชุมชนหนึ่งไม่พอใจการบริหารจัดการของวัดนะครับ
ก็เลยออกมาเรียกร้องขับไล่เจ้าอาวาส

เพราะว่าวัดแห่งนี้มีปัญหาระหว่างชุมชนกับวัดมาแล้ว

แล้วก็มีหลายกรณีจริงนะครับ
โดยการชุมนุมประท้วงครั้งนี้มีชาวบ้านกว่า สองร้อย คนเข้าร่วม
มีแก่นำคือนายเฉลิมวุฒิระพีศักดิ์ประธานชุมชน
แล้วก็นายวิชัยถาวรพงศ์สมาชิกสภาเทศบาลนครแหลมชะบัง
กลุ่มชาวบ้านต้องการขับไล่พระครูวิโรธวิระวงศ์
เจ้าอาวาสวัดพระประธานพรอำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี

เนื่องจากอะไรคุณย้อนไปสักนิดหนึ่ง
มันมีหลายเหตุการณ์นะจากผมเล่าบางเหตุการณ์
อย่างปี๕เก้าชาวบ้านก็เคยขอเคลียร์ใจกับเจ้าอาวาสไปแล้ว
หลังจากผู้ช่วยเจ้าอาวาสไปถูกจับกลุ่ม

ทั้งเมาด้วยและขับรถด้วย

ไปถูกจับกลุ่มได้เพราะว่าขับรถไปขึ้น
อเตอร์เวย์เข้าพัทยานะครับ

ตอนนั้นชาวบ้านมาขอเคลียร์ใจกับทางวัดบอกว่า

ท่านเจ้าอาวาสพระครูเนี่ยเอา

พระครูก็บอกเขายังต้องมีงาน

ว่ากรณีตั้งผู้หญิงเป็นวัยยาวัชกรของวัด
การบริหารเงินวัดไม่โปร่งใส
เบิกจ่ายเงินวัดตลอดสิบปีที่ผ่านมา
อยากจะให้มีการตรวจสอบ
รับเด็กผู้หญิงมาเป็นลูก
แล้วก็พระมั่วสุมเสพยาเสพติด
เกิดปัญหายาเสพติดภายในวัด
กลายเป็น ห้า ข้อสำคัญที่ทางชุมชนวัดยื่นสอบ
ยื่นสอบฟังเสียงของชาวบ้านหน่อยว่า
เขาทำไมถึงไม่พอใจการบริหารงานของเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ครับ
ซึ่งมีการเรียกร้องไปทั้งหมดห้าข้อ นะครับข้อแรกก็คือ
ให้ดูบัญชีการเงินของวัดที่ผ่านมาสิบปี

ข้อที่สองก็คือการที่ท่านเจ้าวาดเนี่ยรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมาเป็นบุตร

ซึ่งในขณะดำรงตำแหน่งเจ้าวาดอยู่นะครับแล้วท่านที่
ก็คือ การที่เขาไปไหนมาไหนกับผู้หญิง

ซึ่งชาวบ้านทุกคนเนี่ยมองเห็นกันอยู่
แล้วก็การที่ไม่ออกกฎญาติโยมนะครับในการบิณฑบาตเลย
ส่วนข้อสี่ก็คือการตั้งไวยาวัจกร
ซึ่งเป็นผู้หญิงมาทั้งสิ้น สิบเจ็ด ปี
การเข้าไปเรียกร้องของชาวบ้านเมื่อวานนี้
ก็จริงแล้วมีทั้งท่านเจ้าคณะอำเภอด้วยนะอยู่ด้วย

แล้วก็ทางสมาชิกของเทศบาลถือว่าเป็นตัวกลางของทางคารวาส

ก็โอ้โหรับฟังปัญหากันสามชั่วโมงเต็มนะคุณ
จริงวัดต้องอยู่คู่กับชาวบ้านนะ

ก็กลายเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยเห็นนะ
กับการที่ชาวบ้านประท้วงเจ้าอาวาสนะครับ
โดยหลังจากที่มีการเสนอข้อเสนอทั้ง ห้า ข้อแล้วนะครับ
ทางเจ้าคณะอำเภอศรีราชาได้ออกมาชี้แจงบอกว่า
จากการตรวจสอบพบความผิดกรณีการตั้งวัยยาวัชกรเป็นผู้หญิง

ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจัดการอย่างไรบ้างนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ทางเจ้าคณะอำเภอบอกว่าถือว่าผิดกฎมหาเทระสมาคม
จึงมีคำสั่งปลดพระครูวิโรธจิระวงศ์ออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสไว้ก่อน
และให้ไปเป็นพระลูกวัดหนองขามเป็นการชั่วคราว
เพื่อรอการตั้งคณะสงฆ์เข้าตรวจสอบข้อ
จริงเรื่องอื่นที่ชาวบ้านร้องเรียน
ก่อนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
ด้านของพระครูวิโรธจีระวงศ์ตอนนี้ก็ต้องถือว่าเป็นอดีตเจ้าอาวาสแล้วสินะ

รับว่าผิดพลาดเรื่องของการตั้งวัยยาวัชกร
ส่วนข้ออื่นนั้นรอให้ตั้งคณะสงฆ์เข้ามาสอบสวน
ซึ่งก็มีชาวบ้านอีกกลุ่มประมาณ สามสิบ คน
ก็มาให้กำลังใจกับทางเจ้าอาวาสด้วยนะครับ

เป็นการเคลียร์เคลียร์ใจกันนะ แล้วก็มีชาวบ้านในจำนวนมากเหมือนกันนะไป

เกือบสามร้อยคนนะฮะแต่ก็มีทางคารวะที่มาให้กำลังใจเจ้าอาวาสด้วยนะครับ